คุณผู้ชมครับมาดูภาพเหตุการณ์นี้ครับ

เราเคยได้ยินคำโบร่ำโบราณ

หรือว่างูเขียวก็มากินตับตุ๊กแกอีกที

เราไปดูภาพภาพนี้กันนะครับ

ปิดตาดูซะหน่อยให้ผมเล่าให้ฟังแค่นั้นก็พอนะฮะ

นี่เป็นเหตุการณ์งูเขียวกำลังเขมือบตุ๊กแก่ตัวใหญ่

โดยเริ่มจากส่วนหัวก่อนนี่
งูเขียวค่อยอ้าปากกินหัวตุ๊กแกเข้าไป
หลังจากที่มันรัดตุ๊กแกเรียบร้อยแล้ว
แล้วดูสิตุ๊กแกก็กระดุกกระดิกทำอะไรไม่ได้เลยอะ
อนี่เขาเขียนมาแบบนี้
ขณะที่เจ้าตุ๊กแกก็มีท่าทีนิ่งเงียบตาใสแป๋วและไม่ตอบโต้
ก่อนที่จะถูกนำมาแชร์ในโซเชียลนะฮะ
ตอนจบเจ้างูเขียวจะกินเจ้าตุ๊กแก่จนหมดทั้งตัวหรือไม่
คนที่ถ่ายคลิปไว้ไม่ได้ถ่ายจนจบครับ

ดูหางตุ๊กแกยาวไปถึงนู่นแต่หางตุ๊กแกยังกระดิกอยู่นะฮะหลัง

ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลาย
เช่นต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
เนื่องจากเป็นเรื่องของระบบนิเวศ
สำนวนที่ว่างูเขียวกินตับตุ๊กแก่
คงไม่เป็นความจริงเพราะนี่เล่นกินกันทั้งตัวเลยนะฮะ
บางคนให้ความรู้ว่างูที่กินตุ๊กแก่คืองูเขียวพระอินทร์
ที่ชอบกินจิ้งจกกินตุ๊กแก่กินนกเป็นอาหารนั่นเองนะครับ
คลิปนี้ต่อสู้กันไม่ดุเดือดเท่าไหร่นัก
ระหว่างงูเขียวกับตุ๊กแก่ไปดูอีกคลิปหนึ่ง
เป็นเหตุการณ์นี้คุณกำลังต่อสู้กันดุเดือดเลย
แล้วมีเสียงกองด้วยเหรอมีเสียงกองเชียร์ด้วยเหรอ

ส่วนงูกับตุ๊กแกเขาก็อันนี้ต่อสู้กันอยู่

ตุ๊กแกก็ตัวใหญ่นะงูก็ตัวยาวเหยียดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะเป็นภาพเหตุการณ์ดุเดือดครับ

พร้อมกับการกัดตอบโต้เจ้างูเขียวแบบสุดชีวิต
ในคลิปจะเห็นว่างูเขียวขนาดใหญ่ขนาดยาว
ก็กำลังไล่ฉกเจ้าตุ๊กแกไปตามต้นไม้
เพื่อหวังจะได้เป็นอาหารมื้อกลางวัน

เจ้าตุ๊กแกต่อสู้ยังไม่เกรงกลัว

แต่เจ้างูเขียวไม่ลดละความพยายามครับ
จะฉกกัดเจ้าตุ๊กแกเพื่อเป็นอาหารให้ได้ครับ

และเจ้าตุ๊กแกก็ตอบโต้ด้วยการกัดเป็นระยะครับ
กระทั่งเจ้างูเขียวพาดท่าตกลงมาจากต้นไม้
ก่อนที่ศึกวิวาสนี้จะจบลง
โดยเจ้างูเขียวอดกินตุ๊กแก่เป็นมื้อกลางวันนะครับ

ชาวเน็ตก็ได้แสดงความเห็นอย่างหลากหลาย

อย่างเช่นระหว่างที่สัตว์ทั้งสองไล่กัดกัน

เหมือนกับการเชียร์มวยอย่างไงอย่างนั้นนะฮะ
อยากรู้จังว่างูเขียวชนิดนี้พันธุ์อะไร

ก็ล้วนรักชีวิตของตัวเอง

งูเขียวกินตับตุ๊กแก่เนี่ย
จริงแล้วนะมันมีการ

คือเวลาตุ๊กแกเขาหลับเนี่ย

เขาไปกินเศษอาหารในปากของตุ๊กแก

เพราะตุ๊กแก่มันชอบร้องว่าตับแก่ตับแก่

เหยื่อตัวเล็กแมลงจิ้งจกอะไรอย่างนี้
เขาเลยเป็นคู่กัดกันในการแย่งอาหาร